มาดูเรื่องที่เรานำเสนอต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้
กรณีที่พ่อปืนดุที่บอกว่าห่วงลูกสาว
ท้ายที่สุดพ่อใช้อาวุธปืนรัวยิงเลยจนหนุ่มเกษตรนะคะ
นิสิตเกษตรได้รับบาดเจ็บนั่นเอง

คุณตาเหลืออดหนุ่มมดังต่อแยลูกสาวไม่เลิก
ก็เลยชักปืนยิงขาหนีบดิ้นคาห้าง
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจก็ได้นำตัว ทางด้านคุณพ่อวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
ที่ก่อเหตุยิงไปขออำนาจศาลฝากขังแล้ว
โดยพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองนครปฐม
ก็คุมตัวนายสุชาติบัวแสงจันทร์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้าง
ฝากขังที่ศาลจังหวัดนครปฐมนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุยิงนายอุเทนสามงามน้อยอายุ ยี่สิบสาม ปี
นักศึกษาชั้นปีสี่ได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นภายในลานจอดรถที่โลตัสนครปฐมนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณเย็นๆค่ำๆของเมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนายสุชาติไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ยังยืนรอมอบตัวอยู่แล้วก็ถือปืนลูกโม่
ซึ่งเป็นอาวุธในการก่อเหตุยิงอยู่เลย
ซึ่งในนั้นเป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสอง
มีกระสุนปืนแปดนัดยิงไปแล้วสี่นัด
ส่วนทางด้านผู้บาดเจ็บคือนายอุเทนถูกยิงที่ขาหนีบข้างขวาหนึ่งนัด
อาการตอนนี้ถือว่าปลอดภัยแล้วนะคะ
เพราะว่าเราก็มีการไปสอบถามทางด้านคุณแม่ของผู้บาดเจ็บ

คุณแม่บอกว่าตอนนี้อาการของลูกชายดีขึ้นตามลำดับ

เพราะว่ากระสุนไม่ได้โดนจุดสำคัญ
แม่ก็ตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
และจากการสอบสวนนายสุชาติผู้ก่อเหตุ

เราจำลองเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เข้าใจง่ายนะคะ
ในช่วงเย็นช่วงค่ำวันที่ สาม ตุลาคม

เห็นนายอุเทนเดินมากำลังจะขึ้นรถกระบะของเขาค่ะ
ทีนี้พอนายอุเทนเห็นรถของนายสุชาติขับมา
ก็ใช้มือทุบบริเวณเหนือล้อหลังด้านขวา
หลังจากนั้นก็ยกนิ้วกลางให้ของลับตะโกนด่าทอ

ทีนี้พอมีการทั้งทุบรถมีการทั้งชูนิ้วกลาง
นายสุชาติก็เลยขับรถไปจอด
จอดอยู่ห่างจากรถของนายอุเทนล็อกหนึ่ง
หลังจากนั้นค่ะ หยิบปืนออกมาเดินลงจากรถปรีเข้าไปหาค่ะ
แล้วก็รัวปืนใส่สี่นัดนะคะ
ทีนี้กระสุนไปถูกยางล้อรถของนายอุเทนสามเส้น
แล้วก็กระสุนหนึ่งนัดเนี่ยถูกตัวนายอุเทนที่บริเวณโคนขาหนีบ

วิ่งอยู่วิ่งเข้ามาในตัวห้างเนี่ยนะคะ
หลบเข้าไปอยู่ในร้านขนมปัง

เพราะถูกยิงตรงขาหนีบก็จุดสำคัญเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะไปฟังเสียงนายสุชาติผู้ก่อเหตุหน่อยนะคะ

แล้วใครเท่าไหร่เขาผมไปปูให้ได้เลย

ผมไม่โกรธแค้นผมไม่โกรธแค้น
แปลว่าไงอย่างนี้แปลว่าไง
เด็กยี่สิบสองจึงให้ผมอย่างนี้แปลว่าไง
แล้วเขาพูดจาว่าอะไรเอาละไม่พูด
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกภัยทูลพิทักษ์ธรรม
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองนครปฐมก็เปิดเผยนะคะ
ว่าจากการตรวจสอบคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
คือเขาก็มีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้แล้ว

เคยแจ้งความไว้ที่สพเมืองนครปฐม
แล้วก็สพบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อปี ห้าเก้า เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชม
นายอุเทนเนี่ยตามจีบลูกสาวนายสุชาติ
แต่ว่าทางฝ่ายหญิงไม่เล่นด้วย
ซึ่งนายอุเทนก็ไม่ได้ละความพยายามนะ คือตามตื้อค่ะเที่ยวไล่เที่ยวขือตามระราน รวมถึงมีการโพสต์ด่าทอใน เฟซบุ๊ก จนนายสุชาติเนี่ยไม่พอใจ
แล้วก็เคยขู่อาฆาตจะเอาชีวิต

ก็เลยต้องไปแจ้งความเอาไว้

ทีนี้วันเกิดเหตุเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม
ทั้งคู่เหมือนกับมาเจอกันพอดีค่ะ
ทำให้ทางด้านนายสุชาติเองก็ไม่พอใจ

คดีนี้ก็ถือว่าเป็นคดีที่อุกอ่านนะคะ
ก่อเหตุในลานจอดรถในห้างแล้วคนก็อยู่เยอะด้วย
พนักงานสอบสวนยังไม่ให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน
แล้วก็นำตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง
แต่ทีนี้คุณผู้ชมก็มีข้อมูล
จากทางด้านคุณแม่ของนายอุเทนเนี่ยนะคะ

เรื่องที่ทางนายสุชาติจะอ้างว่า
ลูกชายคือนายอุเทนไปรักฝ่ายหญิงข้างเดียว
ส่วนตัวคุณแม่ของนายอุเทนคิดว่าไม่ใช่

บอกว่าเด็กทั้งสองคนมีใจแล้วก็รักกัน

ลูกชายของนายสุชาติ
ลูกชายของคุณแม่ไปรักลูกสาวของนายสุชาติฝ่ายเดียวไม่ได้

ครับแล้วก็มีข้อมูลจากทางด้านของ
น่าจะเป็นฝั่งของนายอุเทนด้วยคุณ

ซึ่งคาดว่าจะเป็นของผู้บาดเจ็บ
หรือนายอุเทนได้โพสต์ชี้แจงออกมาเลยนะคุณนะ
จากที่เป็นข่าวนะครับขอแถลงว่า
ผมไม่ได้ให้ของลับคนที่ทำร้ายผม
และไม่ได้เอาของแข็งเหล็กหรืออะไรไปทุบรถคนร้ายเลยครับ

ความจริงก็คือมันเจอรถผมบนท้องถนน

จากนั้นมันขับรถตามผมมาถึงโลตัส

จังหวะนั้นผมเดินเข้าโลตัส
มันก็พยายามขับรถมาชนผม

ก็ควักปืนมายิงผมเลย สี่ถึงห้า นัด
ทำให้ผมพลาดได้รับบาดเจ็บที่ขา
แต่คนร้ายให้การเข้าตัวเองให้ดูดี

เรื่องลูกที่ว่าเคยคบกับผม
จริงผมได้เลิกไปเป็นปีแล้ว
แต่ความแค้นของมันของคุณตาเนี่ยนะ
ครอบงำอยู่ทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
อาชญากรบุคคลนี้เป็นภัยต่อสังคมโปรดระมัดระวังด้วยครับ
แฮชแท็กสังคมต้องการความยุติธรรม
นี่ทางเพจดังเขาออกมาเปิดเผยนะ
แล้วเขาบอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นการ
ออกมาชี้แจงแถลงผ่านโลกโซเชียลของนายอุเทน
อืมแต่ทีนี้นะคะเบื้องต้นเนี่ยการตรวจสอบเรื่องของอาวุธปืน
ที่นายสุชาติใช้ในการก่อเหตุเนี่ย
ปรากฏว่าก็มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่า
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตรวม